ไปค่ะความเชื่อในคืนพระจันทร์เต็มดวง
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณได้เงยหน้ามองพระจันทร์กันหรือเปล่า มองมองสวย
วงใหญ่สวยมากเขาเรียกวันว่าคืนเป็งปุ๊ด
ชาวเจียงใหม่หลายคนหลายร้อยคนมาร่วมพิธี

เขาบอกว่าชาวเชียงใหม่หลายร้อยคนนะคะเขามาร่วมพิธีสะดอกนพเคราะห์ใหญ่บูชาพระราหู
นี่ไง มีตัวเลขมาให้ด้วยนะจ๊ะ

งานนี้จัดขึ้นที่ลานพิธีหน้าองค์พ่อปู่เท้าอสุรินทราหู
ที่วัดเสาหินเวียงกุมกามตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ปกติแล้วเขาจัดพิธีบูชาพระราหูทุกคืนวันพุธกันอยู่แล้วนะคะ
แต่คืนที่ผ่านมาพิเศษหน่อยค่ะสิบเอ็ดธันวาคม
ตรงกับวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงคืนวันพุธหรือเป็งปุ๊ด
ที่นานมันจะเวียนมาบรรจบกันสักครั้งหนึ่ง
ก็เลยมีพิธีบูชาใหญ่ที่เรียกกันว่าพิธีสะดอกนพเคราะห์ใหญ่
โดยมีเครื่องเส้นใส่สตวงแบบล้านนาเก้าสตวง
สตวงคือกระบะที่ทำจากกาบกล้วยนะคะ

เขาใส่อาหารแปดอย่างปักทงเก้าสีสตวงและสีตามวันเกิด

ผู้เข้าร่วมพิธีจะต้องตัดเล็บและปลายผมใส่ซองไปวางไว้ในสตวงประจำสีวันเกิดของตัวเองเพื่อเสริมบารมี

แต่อันนี้เป็นการสะดอกนพะเคราะห์ใหญ่
เขาบอกเป็นการเสริมดวงชะตาชีวิตหน้าที่การงานการเงินโชคลาภให้เกิดสิริมงคล
ผู้ที่เข้าร่วมก็จะนำถาดเครื่องบูชาอาหารคาวหวานแปดอย่างจุดทูบสีดำสิบสองดอกบูชาหน้าองค์พระราหู
จากนั้นพระสงฆ์แปดรูปก็จะสวดสะดอกเคราะห์ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงก็เสร็จพิธีกันค่ะ
มันมีเรื่องฮือฮาที่บาดน้ำมนต์หน้าพระสงฆ์แปดรูปสิคุณ

สีดำด้วยใช่ไหม แต่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดิฉันเห็น แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเนอะ
อะไรก็ว่ากันไปเราพาไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไปส่องอ่านน้ำมนตาทองนิ้วลายกันหน่อยไปกันบ่อยครับถือว่าไม่ไปก็ผิดนะฮะ
งวดนี้ก็เลยมีนักเสียงโชคเขาพาไปส่องน้ำตาเทียนกันในอ่างน้ำมนต์กันเนืองแน่นแล้วครับ
อ่างน้ำมนต์อ่างนี้ดูซิเห็นอะไรล่ะ เห็นไหมผมเห็นอยู่นะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อุ้ย อุ้ยดิฉันเห็นสองเลขคุณ เฮ้ยเอ๊ะตรงเปล่าอะ เนี่ย เออเออเห็นเหมือนกันใช่ไหมข้างบน เนี่ยเลขอะไรคดคดกลมๆเนี่ยก็ว่ากัน
ค่ะต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าหยุดนะคะพาไปที่วัดโขลงตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีเข้าไปทำอะไรกัน
คุณเห็นไหมไกลนั่นน่ะท่อนไม้ ท่อนตะเคียนสามท่อนค่ะ ตะเคียน
มีการนำผ้าสามสีไปผูกเอาใบสีเอาของไปไหว้แบบนี้นะคะ
ไปขอพรขอโชคขอลาบ
คุณผู้ชมค่ะต้นตะเคียนต้นนี้ทั้งสามท่อนเนี่ย
มีอายุกว่าร้อยปีนะทีนี้
แล้วถามว่าท่อนตะเคียนมาอยู่ที่วัดท่าโขลงได้ยังไง
เล่าให้ฟังแบบนี้จริงแล้วทั้งสามท่อนก่อนหน้านี้
อยู่ที่วัดท่าราบอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แต่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น
เพราะมีการไปรบกวนพระจนพระไม่ได้หลับได้นอน
ก็ไม่ได้บอกว่าวิธีการรบกวนคือยังไง
จนกระทั่งที่สุดแล้วตัดสินใจยกท่อนตะเคียนทั้งสามท่อน
มาไว้ที่วัดท่าโขลงก็คือจากวัดท่าราบมาที่วัดท่าโขลง
มีการส่งรถบรรทุกทะเบียน ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง แปดหกศูนย์สอง นครปฐม
ไปรับมาไปขนมาพร้อมกับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแม่ตะเคียนด้วย
เจ้าอาวาสตอนที่ตะเคียนมาถึงที่วัดท่าโขลงเนี่ยนะ
ไปพบตะปูสี่ตัวตอกที่ต้นตะเคียนเป็นรูปกากบาท
เหมือนลักษณะเป็นการสะกดวิญญาณเอาไว้
และหลังจากนั้นก็เลยมีการทำพิธีถอนตะปูทั้งสี่ตัวออกมานะคะ
ชาวบ้านแน่นอนพอรู้ข่าวก็พากันไปกราบไหว้สักการะบูชาไป
ขอโชคขอลาบขอพรขอเลข
ทีนี้เลขเด็ดก็คือเลขรถบรรทุกที่ที่ฉันอ่านไป
คุณไม่ทวนเหรอคะเดี๋ยวคุณทัศนัยพิมพ์ให้
ยังคงอยู่ที่ราชบุรีนะคะแต่ว่าขอเขยิบไปที่ตำบลดอนกระเบื้อง
ที่อำเภอบ้านโป่งซะหน่อยไปบ้านเลขที่ห้าทับสองหมู่สองของนางชบาไพรค่ะ

เจ้าทองเจ้าเงิน ลูกแมวเปอร์เซียแรกเกิด

มันก็เป็นแมวเปอร์เซียธรรมดาเนอะ

ตอนเกิดหัวมันติดกันเลยค่ะแล้วมันก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยอะ

ใช่หัวมันติดกันนี่ไงเห็นไหมโอ้ยสงสารจังเลยอะคุณ

คือนางชะบาไพรเล่าบอกว่าเลี้ยงแมวรวมกว่าสิบตัว
มันก็ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานตามปกตินี่แหละ
แมวเปอร์เซียวัยสองปีนะปวดท้องออกลูก
เบ่งออกมาได้หนึ่งตัวแล้วก็เบ่งไม่ออกอีก
เลยรีบพาไปหาสัตวแพทย์ก็ต้องผ่านำลูกแมวออกมาอีกสองตัว
แต่ปรากฏว่าไอ้ลูกแมวที่ออกมามันคือหนึ่งในนั้นคือตัวนี้ค่ะ
เจ้าเงินเจ้าทองนี่แหละมันมีสองหัวแล้วก็หายใจแผ่วมาก
หมอก็ช่วยปั๊มหัวใจนะคะแล้วก็กระตุ้นปอด
เจ้าเงินเจ้าทองมันหายใจได้ตามปกติส่งเสียงร้องได้
ก็นำกลับมาเลี้ยงที่บ้านป้อนนมด้วยไซริ้ง
เพราะว่ามันดูดนมแม่เองไม่ได้ต้องคอยลูบหน้ารูปหน้าอก
กระตุ้นปอดอยู่เรื่อยๆก็หวังว่าเจ้าเงินเจ้าทองจะนำโชคลาภมาให้
ก็บอกว่าจะเลี้ยงไปจนกว่าจะถึงอายุไขของมัน
บ้านเลขที่ห้าทับสอง อายุของนางชบาไพรเจ้าของ

หัวก็ห้าสองหัวก็สองหัวห้าเออไม่รู้อะต่อเลยครับ
คิดเก่งอีกแล้วเอ้าไปดูนี่ดีกว่าลอตเตอรี่หนึ่งร้อยหนึ่งใบที่นายฉัตรชัย
ยายอ่อนพลเมืองดีเก็บได้จำได้ไหมที่ฉันอ่านไว้
ลอตเตอรี่ใครหายมารับไปด้วย
คือเขาไปเก็บได้ที่ข้างถังขยะข้างถนนข้าวหลาม
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพแสนศุกร์ชนบุรีค่ำวันอังคาร
ล่าสุดค่ะมีเจ้าของมาแสดงตัวแล้วนะ
นางสาวกันตาปะทิศสิริปานชัยวัยสี่สิบหกปี
เอาหลักฐานมาแสดงว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ทั้งหมดค่ะ
เธอบอกว่าไปรับลอตเตอรี่มาแต่พอถึงบ้าน
เฮ้ยหายไปไหนอะทั้งปึ้งเลยอะ
จนเห็นข่าวนี่แหละถึงได้รีบมาติดต่อขอรับคืน
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ลอตเตอรี่มันมีสมุดจดด้วย
บอกดีใจมากเลยที่เจอคนดีเก็บเอาไว้ให้
งานนี้นางสาวกันตาก็มอบสินน้ำใจให้พลเมืองดี
แจกลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลงวดนี้กันด้วยนะคะ
กำลังจะถามว่าพี่เขาแจกอะไรให้กับพลเมืองดี
เลขอะไรครับ
ไม่เห็นเนอะดีจังเลยนะครับ
เดี๋ยวใครรออยู่เดี๋ยวผมพิมพ์ให้สักครู่แล้วกันนะครับ